ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของไอ้ไข่กันหน่อยนะฮะ
ไข่หรือว่าตาไข่นะครับเป็นกุมารเป็นเด็กวัดเจดี
ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีอิทธิฤทธิมีปฏิหารโอ้โหตำนานสืบทอดกันมาเป็นร้อยปี ค่ะ
เมื่อก่อนว่ากันว่าเป็นเด็กนะเป็นวิญญาณเด็กประมาณสิบขวบ
ติดตามหลวงปู่ทวดท่านก็มาถึงวัดแห่งนี้
ท่านก็บอกอ้าวไอ้ไข่เฝ้าดูแลพื้นที่แห่งนี้เอาไว้
ทรัพย์สมบัติเยอะเหลือเกินตั้งแต่นั้นชาวบ้านก็นับถือบูชากันเรื่อยมา
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหวัดหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
มีรูปปั้นของไอ้ไข่เยอะแยะไปหมด ใช่ค่ะไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะคะ
หลายที่มี แต่ทางวัดเจดียืนยันว่าลิขสิทธิ์อยู่ที่นี่
ที่นี่มีอยู่ที่เดียว ใช่ค่ะจดลิขสิทธิ์ไว้หมดแล้ว
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับไอ้ไข่นะคะ ปัญหาเนี่ยวันนี้คือว่า
มันมีเรื่องเกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณบินบรรลือฤทธิ์ด้วยนะ
ไปไลฟ์เฟซบุ๊คที่วัดเจดีนะที่มีไอ้ไข่เลย
บอกว่าเนี่ยมาเช่าบูชานะถึงที่เลย
เดี๋ยวจะอันเชิญไปที่วัดวัดหนึ่งที่ปฐุมธานี
จากนั้นใครจะทำบงทำบุญอะไรเนี่ยจะบูชาไอ้ไข่ก็ไปที่นั่นกันนะ
ทีนี้มันมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับก็มีคนที่เขาเป็นสิทธิ์วัด
หรือว่าคนที่เขารบนับถือไอ้ไข่แห่งวัดเจดีเนี่ยเขาโพสต์นะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์บอกว่าบินกับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ปรากฏกายในวัดเจดีเพื่อต้องการภาพไปใช้แอบอ้างในการสร้างไอ้ไข่
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องถูกพักงานทันทีสิบหกคน
บุญหรือบาปถามใจคุณดูเนี่ยฮะเขาโพสต์เนี่ย
แล้วก็เอาพ่งเอาภาพจากไลฟ์เฟสของคุณบินคุณเอกพันธ์เนี่ย
เอามาโชว์ด้วยบอกว่าคือต้นเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องเดือดร้อน
ค่ะเพราะว่าทางวัดเขารู้ว่าเอ้าให้คนเข้ามาไลฟ์เฟสได้ยังไงเขาห้ามนะ
ใช่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ทั้งสิบหกคนนี้ปล่อยประละเลย
ปล่อยให้คนมาเฟซบุ๊กไลฟ์ในวัดแบบนี้ได้ยังไงก็เลยโดนพักงาน
เพราะเขาถือว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบโอ้โหมีเจดีมีรูปปั้นไอ้ไข่ที่แบบ
เขามีข้อห้ามหลายอย่างถูกต้องกฎระเบียบนะคะที่จะขึ้นไปไหว้ไอ้ไข่ได้เนี่ย
เดี๋ยวจะค่อยไล่ให้ฟัง ทีนี้มันก็มีเหตุบังเอิญอีกมีใครก็ไม่รู้
ไปโพสต์บอกว่าอยากจะทำบุญบูชาไอ้ไข่อยากจะได้เหรียญได้รูปปั้นอะไรเนี่ย
มานะมาที่วัดที่ตรงเนี้ยที่ปฐุมธานีเนี่ย
คุณบินคุณเอกพันธ์เขาจะพาไอ้ไข่มาอะไรมาโอ้โหทีนี้ไปกันใหญ่เลยฮะ
ท่านผู้ชมครับเอาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปที่คุณบินก่อน
เมื่อเช้านี่เองฮะเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ดูภาพที่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะ
เฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
เช้าวันนี้ครับ คุณบินได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนี่ฮะ
ได้นั่งอยู่ในรถนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราช
แต่วันนี้ขอไลฟ์เฟซบุ๊คชี้แจงก่อน
คุณบินบรรลือฤทธิ์บอกว่าต้องขอชี้แจงหน่อยนะ
ไม่เคยคิดที่จะสร้างไอ้ไข่แข่งกับวัดเจดีเลย
ที่ไปที่วัดเจดีที่นครศรีธรรมราชในวันนั้นน่ะนะ
ก็เพียงแต่จะไปเช่าบูชาไอ้ไข่จากพื้นที่จริงจากสถานที่จริงของแท้จริง
ว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่ใช่ว่าไปปลุกไปปั้นไปทำอะไรกันเองเนี่ย
ไปถึงที่เลยเพื่อจะอัญเชิญมาที่ วัดดอนใหญ่ที่คลองหกปฐุมธานี
ที่นั่นเนี่ยตอนนี้เขาก็เดือดร้อนอยู่
เขาจะได้มีคนมาบูชานะเงินต่างศรัทธาจากญาติโยมจะได้เข้าวัดที่นั่นบ้างอย่างนี้
เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณบินไลฟ์เมื่อเช้านะครับ
คืออย่างนี้ครับวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยผมไม่มีเจตนาที่จะทำอะไรให้ทางวัดเสื่อมเสีย
หรือจะหาผลประโยชน์กับทางวัดหรือจะหาผลประโยชน์กับไอ้ไข่เลย
ใจของผมก็คือผมแค่อยากจะช่วยวัดดอนใหญ่ ที่คลองหกปทุมธานี
คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยผมก็ก็เคยเห็นท่านตอนประมาณสักสามสี่ปีที่แล้วนะครับ
ว่าท่านเป็นเป็นเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เพียงแต่ขอบารมีของไอ้ไข่นะครับ
คือเอา รูปปั้นของไอ้ไข่ที่เป็นของจริงและของแท้ออกจากวัด วัดเจดี
เอามานะครับไปขอขอบารมีแล้วก็เอามาอยู่ที่วัด วัด ดอนใหม่ให้คนมากราบสการะขอ บารมีขอพร
นั่นคือวัตถุประสงค์แค่นั้นเอง ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเอาเหรียญไอ้ไข่ หรืออะไรก็แล้วแต่มาจำหน่ายที่วัดดอนใหม่
เพื่อจะหารายได้เข้าวัดไม่มีเพียงแต่ให้คนมาสักการะบูชากราบไหว้ไอ้ไข่เท่านั้นเอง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
ต้องมีใบสั่งจองจากทางวัดเขานะอันนี้ผมเข้าใจผมผมผมมั่นใจ
แต่มีลายหนึ่งหน้าเฟซเป็นผู้หญิงที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับว่าทางวัดดอนใหม่นะครับทำพิธีนั่นพิธีนี้ปลุกเสกไอ้ไข่แจกไอ้ไข่ฟรี
อันนั้นผมไม่ทราบจริงๆ แล้วผมก็ไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนทางวัดดอนใหม่หรือเปล่านะครับ
อันนี้ผมผมยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่าว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่มีเจตนาอะไรทั้งนั้น
ท่านผู้ชมครับที่คุณบินพูดเมื่อเช้าและเมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นภาพคู่ๆกันไปด้วยเนี่ยนั่นคือภาพของรูปปั้นของไอ้ไข่นะฮะ คือแบบของจริงของแท้ต้นฉบับดั้งเดิมที่วัดเจดีย์เลยนะ ค่ะ
จะต้องมีรูปปั้นไอ้ไข่อยู่รูปเดียวแบบนี้นะครับที่เหลือก็เป็นการที่ทำเพิ่มขึ้นมาต่างๆผ่านจากทางวัดเจดีหรือที่อื่นจะไปทำเพิ่มอันนี้ก็ไม่ทราบ
แต่ของแท้คืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับอยู่ในภาพคู่กับภาพคุณบินเนี่ยพรุ่งนี้ครับคุณบินบรรลือฤทธิ์บอกว่าเรื่องนี้ไม่สบายใจมากเดี๋ยวต้องไปดูแลเจ้าหน้าที่สิบหกคนของวัดที่ต้องถูกพักงานเพราะเขา จะไปรับผิดชอบให้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องถูกพักงานไปกี่วันกี่เดือนเนี่ยเดี๋ยวรับผิดชอบให้แล้วพรุ่งนี้ค่ะ จะเดินทางไปวัดเจดีย์นะฮะสิบเจ็ดกันยายนเนี่ยจะไปหาท่านเจ้าวาดวัด จะไปชี้แจงทำความเข้าใจเพื่อจะเคลียร์
ปัญหาที่เกิดขึ้น อืมนี่ค่ะก็คือสรุปประเด็นที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ชี้แจงนะคะก็คือทุกคนรู้ว่าตอนนี้บารมีไอ้ไข่ล้นหลาม ผมก็เพียงแค่มาขอบารมีแต่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะทำไอ้ไข่จำหน่ายไม่ใช่เลยคุณบินยืนยันแบบนี้นะคะ
ดังนั้นค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูคลิปต้นเรื่องของข่าวนี้ก็คือการสดผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่สิบสามกันยายนก็ที่บอกว่าคุณบินกับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไปที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชแล้วก็ไปสดผ่าน เฟซบุ๊ก ที่นั่นเนี่ยนะคะคลิปนี้เนี่ย ความยาวประมาณสักเจ็ดนาทีสี่สิบวินาทีแต่เราให้ดูบางช่วง
บางตอนนะคะเพราะถือเป็นประเด็นต้นเรื่องเลยนะคะลองฟังดูค่ะ เพราะว่าคือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับเราจะมีงานใหญ่กันที่วัดดอนใหญ่ นะครับคลองแปดลำลูกกานะครับ ยี่สิบสี่ นี้เจอเรา
กันยายนนะครับ วัดดอนใหญ่นะครับที่ คลองแปด ครับวัดดอนใหญ่ที่แปดอ่าลำลูกกานะครับ

เพื่อจะเอาไอ้ไข่ของแท้วัดเจดีย์นะครับไปเขาเรียกว่าไปวางไว้ที่วัดที่วัดดอนใหญ่ เอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนที่ศรัทธาไอ้ไข่เนี่ยมากราบไหว้ของจริงจากวัดไอ้ไข่
อย่าไปเช่าอะไรต่างๆข้างนอกข้างนอกที่มันเป็นของปลอมซึ่งไม่ใช่ของวัดเจดีหรือว่าไอ้ไข่โดยแท้จริงนะครับ
สององค์นี้คือแน่นอนครับที่จะไปอยู่ที่วัดดอนใหญ่นะครับคลองแปดลำลูกกานะครับเพื่อจะให้พี่น้องมาร่วมทำบุญกันนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับจะได้เอานำเงินเนี่ยไป
ไทยชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
ตัวเองกับทีมงานไปตั้งแต่บ่ายโมง
ตั้งใจนำรูปปั้นไอ้ไข่สองตัวคือตัวเล็กกับตัวใหญ่
ซึ่งบูชามาจากวัดเจดีซึ่งเป็นของแท้แน่นอน
อยากจะมาขออนุญาตอยากจะถ่ายรูปกับท่านเจ้าอาวาสวัดเจดี
แล้วก็จะได้ถือโอกาสขออนุญาตนำรูปปั้นไอ้ไข่ที่บูชามา
ไปตั้งที่วัดดอนใหญ่ปฐุมธานีให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชา
แต่ปรากฏว่ารอนานหลายชั่วโมงไม่ได้เจอค่ะ
บางคนบอกว่าท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่ติดกิจนิมนต์ที่นั่นที่นี่
บางคนก็บอกว่าท่านอยู่แต่ไม่ให้เข้าพบ
ก็คือรอจนถึงประมาณสักสี่โมงเย็น
คิดว่ารอไม่ไหวแล้วเพราะว่าห้าโมงเย็น
ต้องรีบขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ
ตามคลิปที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปนะคะ
ก็คือคลิปนี้แหละค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องเลยนะคะ
คือคุณไทยบอกว่าพอคณะคุณท็อปคุณไทยเดินทางกลับเนี่ย
รอปภสั่งปิดประตู ไม่ให้ออกจากวัด ครับ
มีคนมาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเรียกพบเดี๋ยวนี้
แต่พอทุกคนจะรีบไปหาทีมงานของวัดมาบอกแล้ว
ว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องเข้าพบแล้ว
แต่ท่านเจ้าอาวาสสั่งให้คุณท็อปคุณไทย
ลบคลิปที่สดผ่านเฟซบุ๊กออกไปนะ

คุณไทยบอกว่าก็รู้สึกงงเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ฝากถึงท่านเจ้าอาวาสนะคะว่า

ทำไมไม่ให้คนที่เขาศรัทธาไอ้ไข่ที่มีอยู่ทั่วประเทศ

ต้องนั่งรถจากเหนือมาที่วัดเจดี
ถึงไหว้ไอ้ไข่ได้หรือเป็นการตั้งคำถามของคุณไทยนะคะ
ถามท่านเจ้าอาวาสที่วัดเจดีอะค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณไทยดูค่ะ
ไม่เห็นใจวัดวัดเล็ก
หรือว่าไม่เห็นใจวัดที่เขายากจน
อุตส่าห์เสียสตังค์เสียนู่นเสียนี่มา
เพื่อที่จะมาขอพบขอเจอเขาเอาไปสร้างให้มันถูกต้อง

สิ่งต่างดราม่ามันก็เกิดขึ้น
ทำไมคุณไม่อนุญาตให้เอาไอ้ไข่
ที่เขาประชาชนสถานเอาไปตั้งไว้วัด
จังหวัดนี้มีไอ้ไข่จังหวัดนี้มีไข่
ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบช่วยเหลือ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบเอื้ออาทรกัน
คือมันเป็นความศรัทธาของคน
อย่าไปกีดกั้นไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่

ชั่วร้ายต่างมันก็จะกลับไปคืนสู่ตัวเขาเอง
ท่านผู้ชมครับส่วนนี้คือท่านเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ครับที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสเลยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโอ้โหนี่ ลิขสิทธิ์เนี่ยทางวัดจดไว้นะไอ้ไข่เนี่ย นี่ครับคือท่านเจ้าวาดเนี่ยนะฮะค่ะอืม ได้บอกกับคุณนฤทธิ์นะครับพระ
อาจารย์แว่นนะครับเจ้าวาดวัดเจดีไอ้ไข่นะครับ

พระอาจารย์แว่นบอกว่าวัดต่างที่ประกาศเชิญไอ้ไข่ไปอยู่ที่วัด
แล้วก็เปิดเป็นวัดสาขาต่างมากมาย
อยากถามว่าใช้อะไรเชิญไอ้ไข่ไป
เพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
นี่ฮะตัวจริงคือตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ใครที่เคยไปวัดเจดีที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ตัวจริงของรูปปั้นกุมารไอ้ไข่เด็กวัดเจดี

พระอาจารย์แว่นบอกนะฮะเจ้าวาดวัดบอกนะครับ
แล้วทางวัดเนี่ยจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วด้วย ค่ะ
ไม่เคยอนุญาตให้วัดไหนสถานที่ไหน
เอาไอ้ไข่ไปทำไปปลุกเสกไปสร้างเป็นรูปปั้นอะไรยังไง
ไม่เคยเลย ไม่เคยอนุญาตเลยนะฮะท่านเจ้าวาดบอก
เพราะไอ้ไข่คือความศรัทธาของคนในชุมชนและพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ส่วนจะเอาผิดกับคนที่ไปแอบอ้างเอาไปทำหรือไม่
พระอาจารย์แว่นบอกว่าตรงนี้ยังไม่ได้คิด
แต่มีบางวัดก็เอารูปของอาจารย์เนี่ยคือเจ้าวาดวัดเนี่ยไปขึ้นป้ายซะด้วยซ้ำ
อ้างว่าจ้าวาดวัดเจดีเนี่ยก็คือพระอาจารย์แว่นเนี่ย
ท่านอนุญาตให้สร้างไอ้ไข่ที่วัดนั้นแบบนี้
ท่านบอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
กรณีของบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มาไลฟ์เฟซบุ๊กในวัดเจดี
เกี่ยวกับเรื่องการอัญเชิญไอ้ไข่เพื่อจะไปวัดแห่งอื่นที่จังหวัดอื่น
จริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยเจ้าวาดวัดเจดีบอกว่า
ทราบมาว่าไปสร้างพระที่วัดเขาพระทองที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชมาก่อนนะ
แล้ววันนั้นก็นิมนต์พระอาจารย์แว่นให้ไปด้วยแต่ท่านติดกิจนิมนต์ไปไม่ได้
สองคนนี้ก็เลยมาหาพระอาจารย์แว่นที่วัดแต่ว่าไม่เจอพระอาจารย์
ก็เลยเข้าไปในพระอุโบสถที่มีรูปปั้นมีภาพไอ้ไข่
แล้วก็ไปไลฟ์เฟซบุ๊กพูดนู่นนี่นั่นทั้งทั้งที่เขามีกฎข้อกำหนดเอาไว้อยู่แล้ว
ในการเข้ามาสักการะไอ้ไข่วัดเจดีเนี่ยกำหนดไว้เลย
กำหนดแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่นะฮะกฎข้อบังคับต่างดูนะครับ
กำหนดเอาไว้ชัดเจนในการเข้ามาสักการะไอ้ไข่ในอุโบสถนะครับ
ห้ามนำทูบนำเทียนมาจุดห้ามเอาวัตถุมงคลทุกประเภทเข้ามาด้วย
ห้ามเอากระเป๋าเข้ามาเว้นแต่ต้องให้ตรวจค้นก่อน
อาวุธนี่ไม่ได้อยู่แล้วอาหารเครื่องดื่มไม่ได้
สูบบุหรี่นี่ก็ไม่ได้เด็ดขาดห้ามใช้เครื่องเสียง
แล้วนั่นฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะข้อสองเนี่ยตรงนี้อันนี้ชัด
ห้ามถ่ายทอดสดผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่าง
ท่านบอกว่าเอาแล้วไปทำอย่างนั้นได้ยังไง ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไปไล่ดูเนี่ยเอามีกรรมการวัดอนุญาต
กรรมการวัดที่ทำงานตอนนั้นมีสิบหกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามกฎของวัด
ก็เลยต้องสั่งพักงานหนึ่งเดือนนะฮะ
พระอาจารย์แว่นเจ้าวาดวัดเจดีนะครับบอกว่าคนที่สร้างไอ้ไข่คนแรกเนี่ย
คือผู้ใหญ่เที่ยงผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอิน
ผู้ทรงวิทยาคมเจ้าของฉายาจอมมนต์คนขลัง
สร้างมาตั้งแต่สมัยวัดร้างเลยนะฮะตอนนั้นวัดเจดีเมื่อร้อยกว่าปีก่อนยังเป็นวัดร้างนะครับ
ทางวัดตอนนี้เนี่ยผ่านมาหลายร้อยปีเนี่ยก็จดลิขสิทธิ์ทุกอย่างเอาไว้อย่างถูกต้อง
ลิขสิทธิ์ที่ทางวัดเจดีจดเอาไว้นะฮะลิขสิทธิ์เกี่ยวกับ กุมารไอ้ไข่มีสามอย่างครับ
คือรูปปั้น มีหนังสือประวัติ แล้วก็วัตถุมงคลต่าง
จดเอาไว้หมดแล้วเป็นลิขสิทธิ์ภายใต้ชื่อลิขสิทธิ์ของวัดนะครับ
วันนี้คุณนฤทธิ์นะครับได้เจอกับ หัวหน้าคณะทำงานวัดเจดี
ได้พูดไว้เกี่ยวกับเหตุผลที่ต้องพักงานเจ้าหน้าที่วัดสิบหกคน
บกพร่องต่อหน้าที่ปล่อยให้คณะของคุณบินคุณเอกพันธ์
เข้ามาไลฟ์เฟซบุ๊กในพื้นที่ของวัดที่วัดห้าม

ไปตามตามกฎที่เราต้องบังคับใช้ขอความร่วมมือนะ
ทีนี้ วันนั้นเหตุการณ์เนี่ย

ที่โดยทางปฏิบัติจะต้องผ่าน
คณะกรรมการโดยเจ้าวาดเห็นชอบ
การสื่อการทำสื่อการตัดข่าวทำข่าวทุกอย่างเนี่ย
เฉพาะบนอุโบสถขอใช้พื้นที่เนี่ย
จะต้องขออนุญาตเป็นรายลักษณอักษร

รู้สึกเห็นใจกับ บุคคลเพื่อนน้องที่โดนพักงานไป

มันเป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่าต่อไปข้างหน้าเราอย่าบกพร่องนะ

ว่าต่อไปเราจะต้องกระชับต้องมีเหตุผลรายงาน
หรือว่าขอความร่วมมือกันให้ชัดเจนกว่านี้
ถือว่าเป็นบทเรียนกันแล้วกัน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพาไปอีกวัดหนึ่ง
คือวัดดอนใหญ่ที่คลองแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ที่ต้องพาไปวัดนี้เพราะว่ามันเป็นประเด็นต่อเนื่อง
ว่าที่วัดดอนใหญ่จะมีการทำพิธีสืบชะตาชีวิต
แบบล้านนาไทยพิธีมังคลาพิเศษวัตถุมงคลไอ้ไข่
ในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้
ก็คือคุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
จะมีการแจกไอ้ไข่ฟรี
แต่ตั้งแต่ช่วงต้นนะคะที่คุณบินชี้แจง
ไม่รู้เรื่องในประเด็นนี้นะคะ
แต่คนที่โพสต์ว่าจะมีการแจกรูปปั้นไอ้ไข่
คือเป็นคนคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งโพสต์

แล้วก็ยืนยันว่าไม่รู้ว่าใครไปแอบอ้างหาว่าคุณบินเนี่ย
จะมาทำไอ้ไข่แข่งกับวัดเจดีเนี่ยไม่ใช่เลย
คุณบินยืนยันว่าไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับท่านเจ้าอาวาส
วัดดอนใหญ่นะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วว่า
มีเจตนาดีอยากจะช่วยเหลือทางวัด
เพราะเนื่องจากว่าทางวัด
กำลังก่อสร้างอุโบสถ
ซื้อที่ดินสร้างพระพุทธรูป
โดยเฉพาะในการสร้างอุโบสถเป็นหนี้อยู่อีก สี่ห้า ล้านบาท
ทางวัดดอนใหญ่เขาชี้แจงในลักษณะที่ว่า
เขาจะทำพิธีสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนา

ไม่ใช่พิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้คุณบินกับคุณเอกพันธ์
เจตนาดีที่อยากจะช่วยเหลือทางวัด

แล้วก็เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นการช่วยเหลือเฉยเฉยครับ
คงจะหวังว่าถ้ามีอันเชิญไอ้ไข่

รูปปั้นกุมารทองไอ้ไข่แห่งวัดเจดี
ที่ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่
นี่คือของจริงนะครับของแบบต้นทางดั้งเดิมที่มีการปั้นกันมานะครับ
จะเป็นรูปปั้นความสูงหนึ่งเมตรสวมแว่นตาดำด้วยนะฮะสวมกางเกงลายพรางทหาร
เสื้อจะเปลี่ยนตามความศรัทธาของญาติโยม
นะครับใครสมปรารถนาเขาก็จะมาแก้บน

ส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะมาขอแล้วประสบความสำเร็จหลายอย่างครับ
โชคลาภธุรกิจการงานการเรียน
จนพูดกันเนี่ยฮะว่าถ้ามาขอทางไอ้ไข่หรือว่าตะไข่นะ
ขอได้ไหว้รับขออะไรก็ได้

ลูกศิษย์วัดเจดีเล่าถึงตำนานไอ้ไข่นะครับ
บอกว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะครับ
เกจิอาจารย์ชื่อดังทางปากใต้ท่านเดินทางกลับมาจากกรุงศรียุธยา
แล้วก็มีไอ้ไข่ซึ่งเป็นวิญญาณเด็กประมาณสิบขวบเนี่ยติดตามมาด้วย
ท่านก็มาปักกรดอยู่ที่พื้นที่วัดเจดี
พบว่าโอ้โหที่นี่ทรัพย์สมบัติเยอะนะครับเป็นสถานที่สำคัญ
ก็เลยสร้างเป็นวัดแล้วให้ไอ้ไข่เนี่ยสิงสถิตเฝ้าทรัพย์สมบัติที่นี่
ใครมาเนี่ยเจออิทธิฤทธิของไอ้ไข่ไปหมด
แล้วที่ชอบชุดทหารเพราะว่าเคยมีทหารมาตั้งค่ายที่นี่
ปรากฏนอนไม่ได้เจอเด็กไอ้ไข่ทั้งคืน
ต้องไปบอกไปไหว้กันตั้งแต่นั้นคนก็เลยเนี่ยฮะ
เอาชุดทหงชุดทหารมาไหว้กันเต็มไปหมดเลยฮะ ว่าไอ้ไข่มันมากับหลวงปู่ทวด แล้วหลวงปู่ทวดอยู่ไม่อยู่มาหลวงปู่ทวดว่าไอ้ไข่มึงอยู่นี่ต่อนะกูจะไปต่อแกเลยไปวัดช้างให้แล้วให้ไข่อยู่ที่นี่ไอ้ไข่อยู่ด้วยวิญญาณป้าจิ้วเกิดมาหกสิบห้าปีพ่อป้าจิ้วเสียเก้าสิบหกปีไม่เคยเห็นไอ้ไข่ อ่าไม่เห็นไอ้ไข่แล้วก็ว่าเขาบอกว่าบนได้บนได้บนได้เลยมีคนหนึ่งเขาบนว่าไอ้ไข่วันนี้กูจะ
ไปชนไก่นะถ้ากูชนะกูจะซื้อไก่มาให้มึงคู่หนึ่ง
เขาไปชนไก่ชนะเขาก็ซื้อไก่มาสองตัว
ที่เห็นเห็นเนี่ยลูกที่เห็นเห็นทั้งหมดนี่แหละ
มีความเชื่อมากเลยแล้วขออะไรก็ได้สมหวัง
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าขอเกินไปอะไรอย่างนี้นะ
เราขอพอพอสิ่งที่ว่าเป็นไปได้และอยู่ที่ดวงของเราด้วย
ไม่ใช่ว่านี่มาตั้งหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยถูกหวยกับเขาใหญ่นะ
แต่ขออะไรที่ที่ธุรกิจหรือว่าขออะไรที่ให้มันคาดแค้วปลอดภัย
หรือขออะไรที่เรามีอุปสรรคจะได้ในทันทีเลย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราสำรวจรูปปั้นกุมารไอ้ไข่นะคะ
ตอนนี้มีกระจายอยู่ทั่วประเทศหลายจังหวัดเลยค่ะ
มีไอ้ไข่ที่วัดหนองแฟบอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
มีที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
มีที่วัดจอมทองตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
วัดคลองดินดำตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
วัดหัวทุ่งน้อยตำบลคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
นี่แค่บางส่วนนะฮะ โอ้โหมีอีกหลายที่นี่กรุงเทพนี่ก็มีนะครับ ค่ะ
แต่ว่าก็จะลักษณะแตกต่างกันไป
วัดบวกครกเหนือตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่ก็มีรูปปั้นไอ้ไข่นะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะวัดบวกครกเหนือ นี่ฮะแต่ว่าวันนี้ไม่
ท่านบอกว่านี่เป็นลิขสิทธิ์ของวัดเจดีนะ
ทางวัดบวกครกเหนือที่เชียงใหม่บอกงั้นเก็บก่อนดีกว่า
ชาวบ้านมาวันนี้บอกอ้าวหายไปไหนแล้ว
แต่บางคนเขาก็อดแปลกใจสงสัยไม่ได้เล็กน้อย

การบูชาการศรัทธาอะไรทำนองแบบนี้ ค่ะ
มันมีลิขสิทธิ์ห่วงห้ามกันแบบไหนอะไรยังไง

สวรรค์ แพร่ สุโขทัย ลำปางเนี่ยเปิ้นมาแล้ว

บนเนี่ยที่ลูกหลาน
นี่ฮะเพราะว่าชาวบ้านบางคนเขาก็สงสัยจริงนะ ประมาณว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้เนี่ยการนำรูปปั้นไอ้ไข่
ซึ่งอยู่ที่ทางวัดเจดีที่ทางใต้ที่นครศรีธรรมราชแล้วที่อื่นมีมาตั้งบ้าง
จะปั้นขึ้นเองหรือว่าจะอัญเชิญมาบ้างก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะปั้นขึ้นเองทำขึ้นเองเนี่ย
เออมันผิดหรือไม่ผิดแบบไหนอะไรยังไงเป็นความศรัทธาแบบนี้ผิดไหมเนี่ยนะฮะ
สิคะเกิดคำถามเยอะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามประเด็นนี้แหละ
ว่าจดทะเบียนจดเป็นลิขสิทธิ์มันได้เหรอหรือมันยังไง
นี่ค่ะเขาใบลิขสิทธิ์ของจริงนะคะ
นี่ทางวัดทางท่านเจ้าวาดวัดท่านให้ดูว่าเนี่ยทางวัดจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วจริง
ก็มีอยู่สามอย่างก็มีตัวรูปปั้นมีประวัติความเป็นมา
ใครจะไปทำหนังสือประวัติไม่ได้แล้วแล้วก็มีวัตถุมงคลต่างซึ่ง
แต่จะว่าไปมันต้องไปดูให้ลึกถึงตัวเนื้อหาเลยนะคุณเข็มมาสอน
ท่านผู้ชมว่าเขาจดลิขสิทธิ์แบบไหนไงใช่ไหม รูปปั้น มันต้องดูรายละเอียดด้วย
รูปปั้นแบบไหนสูงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มีลักษณะแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะแต่ตอนนี้กระแสไอ้ไข่เนี่ยฟีเวอร์จริงนะคะ
เหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกราคาหลักล้านแล้วนะคะคุณภาคภูมิ

ใช่ค่ะปีสองหกค่ะตอนนี้แผงพระกำลังหากันเลยค่ะ
ผลิตแค่พันเหรียญค่ะครับคนที่อยากได้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ราคาหลักแสนจนถึงหลักล้านหนึ่งล้านบาทได้แล้วนะคะ
แหมกลัวจะเป็นเหมือนกระแสจตุคามรามเทพสมัยยุคนั้น
มีอยู่ช่วงนึงโอ้โหช่วงนั้นดังมากพีคมาก
เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก็
ถ้าเป็นความเชื่อความศรัทธาก็อยากจะให้รักษาเอาไว้
ไม่อยากให้เป็นเพียงแค่กระแสวูบว่าเป็นแค่บางช่วงลักษณะแบบนี้ค่ะ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณบินจะไปที่วัดเจดีที่ศรีชนนครศรีธรรมราชนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของไอ้ไข่ที่เกิดขึ้น
คงได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตามให้ครับ